คุณผู้ชมคะวันนี้ทางตำรวจสนธรรมศาลาได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีพระพิสุขสงฆ์ถูกแทงนะคะสามแผล
แล้วก็นอนมรณภาพอยู่ในเพิงพัก
พักอยู่ในป่ากกนะคะในพื้นที่พุทธมนตรสายสี่
คือจากริมถนนเดินเข้าไปสักประมาณร้อยเมตร

แล้วก็พระพิสุขสงฆ์รูปนี้นอนมรณภาพอยู่ที่นี่

พบว่าพระรูปนี้อายุสักประมาณห้าสิบปี
สภาพศพคือนอนหงายอยู่ในเพลิงพักนะคะ

ถูกแทงเข้าที่หายปลาร้าขวาที่หน้าผากแล้วก็ที่อกข้างขวา
สันนิษฐานว่ามรณภาพมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง

แล้วก็ใกล้ใกล้กันเจอมีดค่ะ
เป็นลักษณะของมีดปอกผลไม้เปื้อนเลือดยาวห้านิ้ว
แล้วก็มีมีดดาบยาวเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตร
ตกอยู่อย่างละหนึ่งเล่มนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐาน
จากการตรวจสอบพระรูปนี้
ชื่อว่าพระสกลภูมีอายุห้าสิบปี

ตอนที่พบศพก็คือไม่สวมอังสะนุ่งสบง

ก็มีการไปคุยกับคนที่อยู่แถวนั้นนะคะ
เป็นคนงานอู่รถอายุประมาณสามสิบแปดปี

เขาเคยคุยกับพระสกลที่มรณภาพไปอะค่ะ
เขาบอกว่าพระรูปนี้เดินทางมาจากจังหวัดศรีสเกต
มาสร้างเพลิงพักอยู่ในป่ากกแห่งนี้สองปีกว่าแล้วนะคะ
คือก่อนหน้านี้จะย้ายที่พักชั่วคราวไปเรื่อย
ตามเขตรอยต่อจังหวัดนครปฐมสมุทรสาครกรุงเทพ
คนงานอู่รถคนนี้เนี่ยบอกว่าช่วงเช้า
ก็จะเห็นพระสกลเรียกรถแท็กซี่ให้มารับไปบินทบาท
แล้วก็รถแท็กซี่คันนี้จะกลับมาส่งในช่วงสาย

แล้วก็เห็นมีลูกศิษย์คนสนิทอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน
แล้วก็มีพระคาดว่าเป็นชาวกัมพูชาอีกสองรูป
เนี่ยค่ะสามคนนี้จะไปมาหาสู่กับพระสกลอยู่บ่อย
แล้วก็จะมานอนที่เพิงพักแห่งนี้ด้วยกัน
คนงานอู่รถบอกว่าวันดีคืนดีนะคะ
ได้ยินเสียงทั้งพระทั้งลูกศิษย์ทะเลาะกัน

แล้วก็เคยมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
จนมีการได้รับบาดเจ็บกันด้วย

แต่คนงานอู่รถคนนี้บอกว่าไม่อยากจะยุ่ง
และที่สำคัญพระสกลเคยเล่าให้ฟังว่า
เพื่อนที่เป็นพระกัมพูชาอีกสองรูป

ใช้โทรศัพท์มือถือราคาแพง

คาดว่าพระพิสุกัมพูชาคู่นี้
น่าจะมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
นี่อันนี้คนงานอู่รถอยู่แถวนั้นเขาเล่าให้ฟังนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราก็ไปแถวจุดเกิดเหตุ
ตรงนั้นจะมีสำนักสงฆ์อยู่อะค่ะ

แล้วก็มีพระอยู่ประมาณห้ารูป
ซึ่งหนึ่งในพระสงฆ์ที่อาศัยอยู่ในสำนักสงฆ์แห่งนี้

เขาก็เจอพระสกลอยู่บ่อยนะคะ
เห็นว่าอยู่ตรงนี้มาปีกว่าเกือบสองปีแล้ว
ที่ผ่านมาพระสกลไม่ค่อยไปยุ่งหรือว่าสูงสิงกับใคร

เพราะว่าเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ท่านก็อยู่ในสำนักสงฆ์ปกติอะค่ะ

ไม่มีกลิ่นแปลกอะไรโชยมา
แต่พอรู้ข่าวว่าตำรวจมาแล้วก็มาถึงจุดนี้

พระท่านก็บอกว่าก็ตกใจมากเหมือนกันนะคะ เขามาตั้งกฎอะไรประมาณนี้ ใช่ ใช่ใช่ อ๋อเขามาตั้งกุฏิอยู่ตรงนี้ มาเหมือนธุดงค์เองคนเดียวองค์เดียว มานานยังครับ เป็นปีได้ยัง น่าจะเป็นปีแล้วมั้งตำรวจอะไรเข้ามา อยู่เป็นปีแล้ว

แล้วเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย

ออกเวลาเช้านี้ก็ออกไปบินทบาทปกติ

ท่านก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรา
ว่าพระสกลเปลี่ยนที่อยู่แถวป่ากกทึบตรงนี้อยู่บ่อยนะคะ

แล้วก็ก่อนหน้านี้เคยเข้ามาขอเข้าสังกัด
กับสำนักปฏิบัติธรรมในเขตอำเภอพุทธมณฑลหลายที่
แต่พอตรวจสอบก็ไม่มีข้อมูลอะไร
ก็เลยไม่มีใครให้กล้าให้มาอยู่ด้วยอะค่ะ
ก็จะมีพระสงฆ์สัญชาติพม่า
อย่างที่บอกวนเวียนเข้าออกอยู่หลายครั้ง
ก็เคยได้รับข้อมูลจากชาวบ้าน
แล้วก็เคยมีคนมาเล่าให้ฟังว่าพระสกลชอบซื้อสุรามาดื่ม

ซึ่งก็ตรงกับคนงานอู่รถแถวนั้นที่ให้ข้อมูลนะคะ
จากการตรวจสอบของคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเราก็พบว่า
ที่พักของพระสกลมีขวดเครื่องดื่มชูกำลังที่ภายในขวดนี้มีเหล้าค่ะ
แล้วก็มีกระสอบใส่น้ำแข็งดัดแปลงเป็นกระดานไฮโลที่เล่นการพนันกันนะคะ
นี่ไงตกอยู่ตรงนี้ด้วย ใช่ค่ะ ตีเป็นตารางอะไรไว้เลยเนี่ย
ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะบวชที่วัดไหนบวชมาถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอะไรยังไงนะ
แต่ถ้าฟังจากพฤติกรรมล่าสุดที่คนแถวนี้เขาบอกเนี่ยอันนี้ไม่ใช่พระแล้วล่ะ
เรียกแท็กซี่ ให้พาไปบิณฑบาต ใช่ไหม นี่คืออยู่ในคราบพระแล้วอะใช่ไหมคุณ
กางเต็นต์อยู่แถวนี้ถึงเช้าก็เรียกแท็กซี่ไปบินทบาทแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับมา
แล้วก็กินล่งกินเหล้าใช่ไหม เอะอะโวยวายทะเลาะกันเองก็มี ใช่ค่ะ
จริงก็คนงานอู่รถที่เขาอยู่แถวนั้นแล้วเขาเป็นคนให้ข้อมูลนะนะ
เขาบอกว่าเขาเองแหละเป็นคนรีบแจ้งตำรวจครับเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งใช่ไหมก็เนี่ย
ช่วงวันนี้เช้าเช้าอย่างเงี้ยครับปกติแท็กซี่เขาก็จะมารับมาส่งตลอดอ่า
วันนี้พอมารับปุ๊บอ้าวพระสกลไม่เดินออกมาแท็กซี่ก็รอนานใช่ไหม
ก็เดินเข้าไปตามอ้าวมาพบว่าเป็นศพไง แล้วเวลาเราไปเจอตอนเช้าเช้าเนี่ยมาสอน
เราก็จะเจอแบบนี้ตามตลาดตามถนนหนทางแล้วเราก็จะรู้สึกว่านี่ใช่พระหรือเปล่า
ใช่ไหม ค่ะจากการตรวจสอบเนี่ยค่ะ ไม่มีใบสุทธิประจำตัวพระสงฆ์นะคะ อืม
มีแต่บัตรประจำตัวผู้ป่วยโรงพยาบาลสงฆ์ ก็รู้แค่ชื่อว่าชื่อพระสกลภูมิอะ ครับ
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกภูมิทัศน์โคสิตวนิชพงศ์ผู้กำกับสนธรรมศาลาก็บอกว่า
ส่วนคนก่อเหตุก็คาดว่าก็น่าจะเป็นคนใกล้ชิดล่ะค่ะตอนนี้เข้าข่ายเป็นผู้ต้องสงสัยหมดนะ
ลูกศิษย์คนสนิทที่รุ่นราวคราวเดียวกันกับพระสกล รวมถึงพระ ชาวพม่า
ชาวกัมพูชาก็ไม่แน่ใจเพราะว่าบ้างก็บอกว่าเป็นชาวกัมพูชาตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นชาวพม่าอันนี้ไม่รู้
ก็เนี่ยค่ะเป็นพระพิสุประเทศเพื่อนบ้านที่ไปมาหาสู่กันประจำเนี่ยเนี่ยก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเหมือนกัน
เพราะว่าพอพระสกลมรณภาพไปแล้วเนี่ยนะหายกันไปหมดเลยอะ
ลูกศิษย์คนสนิททั้งพระชาวประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
ก็หายไปเลยเพราะปกติไปมาหาสู่กันตลอด เออหายไปหมดเลย ไม่มีใครอยู่เลย